ขยับจากศรีราชามาที่ตัวเมืองกันหน่อยครับเมื่อคืนนี้เกิดไฟไหม้ฮะ
และเขาคาดการณ์ว่าไฟไหม้ครั้งนี้เนี่ยนะครับบ้านต้นเพลิงเนี่ยน่าจะเป็นฝีมือของคนในบ้านนั่นแหละ
ที่จุดไฟเผาบ้านตัวเอง นั่นน่ะสิครับ เอาทำไมอะ
ทำไมถึงต้องเผาบ้านตัวเองดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยครับ
แล้วลุกไหม้รุนแรงด้วยคุณคิง ไฟไหม้รุนแรงมากกลางดึกที่ผ่านมาครับ
บ้านหลังนี้อยู่หลังตลาดหนองมน ผมเชื่อว่าคุณขวัญเอ่ยคุณผู้ชมเอ่ยน่าจะรู้จักนะครับ
หนองมนต์นี่ก็เป็นตลาดของซื้อของฝากค่อนข้างเยอะนะฮะ
บ้านอยู่หลังตลาดหนองมนในตัวเมืองชนบุรีครับ
เจ้าหน้าที่เร่งดับไฟใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงควบคุมไฟได้เรียบร้อย
แต่ว่าบ้านต้นเพลิงนี่คือวอดวายพังเสียหายทั้งหลังเลยนะครับ
ถามชาวบ้านแถวนั้น คนที่เขามีบ้านอยู่ใกล้ๆกับบ้านต้นเพลิงเนี่ย
ชื่อว่าคุณหัทธพรเธอบอกว่าขี่มอเตอร์ไซค์กลับเข้าบ้าน
โอ้โหเห็นแล้วมีทั้งควันมีทั้งไฟครับ
รีบโทรแจ้งเลยบอกว่าเจ้าหน้าที่มาดับไฟหน่อยเร็วไฟไหม้บ้านเนี่ย
เธอสงสัยน่าจะเป็นฝีมือลูกชายเจ้าของบ้านต้นเพลิงนั่นแหละ
ที่สติไม่ค่อยดีเหมือนจะเพี้ยนหรือเปล่า
เพราะว่าอะไรเห็นว่าเสพยาเยอะจนเพี้ยนครับ
นี่นะฮะ น่าจะเป็นลูกชายเจ้าของบ้านที่เพี้ยนๆคนนั้นแหละเป็นคนจุดไฟเผา
เพราะอะไรตอนนั้นเธอขี่รถเข้ามาเพื่อจะกลับเข้าบ้าน
เห็นลูกชายเจ้าของบ้านผู้ต้องสงสัยคนนั้นเดินสวนออกมาแล้วทำหน้ายิ้ม
เหมือนกับว่าสะใจเธอก็เลยงงเอ๊ะทำไมยิ้มแบบนั้น
นี่บ้านไฟไหม้เลยนะเนี่ย ตำรวจโรงพักแสนศุกร์ครับ
ตามจนเจอตัวผู้ต้องสงสัยคนดังกล่าวชื่อว่าในเต้ย
ไปนั่งอยู่อีกซอยหนึ่งไม่ห่างกับบ้านที่เกิดไฟไหม้สักเท่าไหร่นะครับ
พูดคุยเบื้องต้นไม่รู้เรื่องครับ ยังคุยไม่รู้เรื่องตอนที่ไปเจอนั่งอยู่ตรงนี้นะฮะ
แล้วเขาก็ไม่ยอมรับด้วยว่าเป็นคนจุดไฟเผาบ้านก็เลยขอเชิญตัวไปโรงพักหน่อย
วันนี้นักข่าวลงพื้นที่ครับไปตรวจสอบดูหน่อย
บ้านที่เกิดไฟไหม้ปรากฏว่าโอ้โห วอดวายพังเสียหายทั้งหลังเลย
นี่คือภาพล่าสุดตอนที่เราลงพื้นที่นะครับ
นี่ครับสภาพชาวบ้านที่เขามาดูเหตุการณ์เขาบอกว่า
ก่อนหน้านี้เคยได้ยินในเต้ยคนต้องสงสัยที่คาดว่าน่าจะจุดไฟเผาบ้านตัวเอง
เคยเปลยว่าเดี๋ยวจะเผาบ้านเลย ขู่แบบนี้ครับ โอ้โห
ชาวบ้านเคยบอกพ่อและแม่ของในเต้ยแล้วว่าดูแลลูกให้ดีนะ
เขาเคยตะโกนขู่แบบนี้ไม่รู้ว่ารอบนี้เขาทำจริงเขาทำเองหรือเปล่า ค่ะ
ทางด้านคดีครับตำรวจบอกว่าเดี๋ยวคงต้องรอให้คุณพ่อและคุณแม่ของในเต้ยเนี่ยกลับมาจากต่างจังหวัดก่อน
เพราะว่าไปทำงานอยู่คนละที่ ถามพ่อถามแม่เช็คพยานแวดล้อม
ไล่เช็ควงจรปิดทั้งหมดเพื่อจะได้หาความจริงว่าไฟไหม้เกิดจากอะไร
ฝีมือคนใช่ในเต้ยหรือเปล่าหรือเกิดจากไฟฟ้ารัดวงจร
รอติดตามความคืบหน้าและบทสรุปของเหตุการณ์ไฟไหม้ระทึกในครั้งนี้
โชคดีมากว่าไม่มีใครบาดเจ็บหรือถึงแก่ความตายนะฮะ
ถ้าเต้ยสติไม่ดีเนี่ยครอบครัวจะปล่อยเต้ยอยู่บ้านลำพังแบบนี้ไม่ได้นะคะ
อาจจะต้องเอาไปรักษาหรือไม่อย่างไรนะคะ